เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของผมผีช่อ
หรือตำนานนางผมหอมค่ะ
ผมผีช่อเนี่ยมันมีที่มาที่ไปด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าหญิงวัยเจ็ดสิบสามปีชาวอุทัยธานีคนหนึ่ง

แล้วมีพระมาทำพิธีขอตัดให้ในราคาหนึ่งแสนบาท
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดหนองกระดี่นอกเลยค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองยายดาอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
แล้วไปพบกับนี่ค่ะคนนี้ค่ะ
นางหวนการะสังอายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของผมผีช่อ

ผมผีช่อนจะมีลักษณะจับกันเป็นก้อนเป็นปม
ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรหรือประมาณแปดนิ้ว

นี่ค่ะมีภาพของคุณป้าหอมอยู่ด้วยนะคะป้าหวนนะคะ
คือคุณป้าเขาบอกว่ามาอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้สิบปีแล้ว
หลังจากที่เธอเลิกรากับสามีไป
ส่วนลูกก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันมานานแล้วแหละ
ก็คุณป้าเนี่ยจะมาดูแลงานต่างในครัวของวัด
รวมถึงช่วยล้างห้องน้ำขัดห้องน้ำปัดกวาดเช็ดถูรับใช้พระในวัดนั่นเองนะคะ
โดยทางวัดก็จะมีการให้ค่าแรงคุณป้าวันละสามร้อยบาทตอบแทนด้วย
คุณป้าเล่าว่าผมผีช่อนี้นะไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดนะ
แต่ว่าจู่เมื่ออายุสี่สิบห้าปีเธอนอนหลับไปแล้วก็ฝันว่า
มีกุมารสององค์มาเข้าฝันว่าขอมาอยู่ด้วย
เธอเลยถามไปว่าจะมาอยู่ได้ยังไง
กุมารทั้งสององค์ตอบว่าขออยู่ที่บนหัวก็แล้วกัน
แบบนี้เลย พอรุ่งเช้าค่ะตื่นมาปั๊บปรากฏว่า
เส้นผมของคุณป้ามีลักษณะยุ่งขอดขอดติดกันเป็นก้อนเป็นปม
หนากว่าเส้นผมปกติที่เคยเป็น
จากนั้นเป็นต้นมาเส้นผมของคุณป้าก็ยาวมาเรื่อย
แต่ยาวในลักษณะที่มันขอดมันติดกันเป็นปม
และคุณป้าก็เลยบอกว่าอะ งั้นก็ปล่อยให้มันยาวไปแบบนี้
ไม่ คิดว่าจะ ไปตัดมันหรอก เพราะว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ เออเออ เออ
ก็เชื่อกันว่ากุมารทั้งสองมาอยู่ด้วยจริง
ก็จะมาช่วยคุ้มครองรักษาโรคภัยไข้เจ็บถ้าเป็นก็จะหายเร็วกว่าคนทั่วไป
คุณป้าบอกอีกว่าผมผีช่อเนี่ยแต่ก่อนนะไม่เคยตัดเลย
ปล่อยให้ยาวไปจนถึงปลายเท้าเลยค่ะ
อันนี้ก็จะยาวอย่างในภาพเนี่ยตรงกำแพงเนี่ย

ซึ่งเวลาที่สระผมเนี่ยคุณป้าบอกมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็
สระเหมือนผมทั่วไปใช้น้ำสะอาดสระกับแชมพูสระผมเหมือนคนปกติเลย
จนทางวัดเนี่ยจ้างช่างมาวาดรูปคุณป้าติดกำแพง
นี่สระผมโชว์ โชว์แล้วก็วาดรูปติดกำแพงผนังเอาไว้อะค่ะ นี่สระผม
คือบริเวณห้องน้ำตรงนี้คุณป้าเนี่ยแกดูแลห้องน้ำตรงนี้
ก็เลยวาดรูปคุณป้าเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นอนุสรให้ระลึกถึงคุณยายคุณป้า
ที่มีผมผีช่อยาวจนถึงปลายเท้าแบบนี้คนที่มาวัดก็มักจะเรียกคุณป้าหรือคุณยายเนี่ย
ตามลักษณะเส้นผมที่ม้วนกันเป็นปมบางคนก็เรียกว่านางผมหอม
ตามตำนานที่มีมาตั้งแต่โบราณแต่ตอนนี้ผมผีช่อของคุณป้าเนี่ยสั้นลง
เนื่องจากว่าประมาณสามปีก่อนมีพระมาขอตัดผมไป
เพื่อจะนำไปไว้ในยอดเจดีของวัดทางเชียงใหม่โดยให้เงินมาหนึ่งแสนบาทเป็นค่าตัดผมนั่นเองค่ะ

แล้วทำไมถึงถึงตัดไปคะเนี่ย
เขาพระมาขอทำไงอะมันขัดไม่ได้ทำพิธีมีใบส่งใบสีเขาพร้อมเสร็จเรียบร้อยก็ทำนะ
เขามาขอบูชาไปเท่าไหร่ครับ
เขาขอบูชาแต่แรกขอหมื่นนึงอย่างก็ไม่ให้ไง
มือเหนือคนให้เหนือกันนั้นเยอะแยะไม่เอาเขา
แต่นี้ก็เป็นพระไงพระเข้าองค์อะ
ล่าสุดเขาให้ราคาเท่าไหร่ถึงยอมตัด

แสนหนึ่ง จ้ะทำพิธี หนึ่งแสน แล้วมาทำพิธี

เขาเอาไปทำอะไรเขาบอกไหม

อ้าวก็คิดว่าเป็นเรื่องการทำบุญนะ
ใช่ค่ะคือหลังจากที่ตัดผมไปเนี่ย
คุณเห็นไหมตอนนี้ผมคุณป้าเนี่ยสั้นแล้ว
แต่พอตัดไปผมที่งอกที่ยาวออกมาใหม่
ก็ยังเกาะกันม้วนเป็นปมเหมือนเดิมแบบนี้
ซึ่งคุณป้าบอกไม่คิดจะตัดเพิ่มอีกแล้ว
แต่ก็จริงมีคนเข้ามาติดต่อขอซื้อผม

บางคนจะขอเอาไปทำของขลังไง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัดผิดวิธี
จะทำให้ตัวคุณป้าเนี่ยป่วยนะไม่สบายหนักเลย
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องผมผีช่อให้ฟังคุณชนะคุณผู้ชม
ผมผีชอบเป็นตำนานความเชื่อที่เล่าตรงกันว่าเป็นลักษณะของผมค่ะ
มัดเป็นปมติดกันโดยไม่ทราบสาเหตุ
และไม่สามารถหวีหรือสางออกเองได้เลยนะคะ
มันมีอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือประเภทแรกเนี่ย
คนที่จะมีผมผีช่อแบบนี้ก็คือคนที่อธิษฐานบำเพ็ญเพียรบารมีเป็นพระโพธิสัตว์มาตั้งแต่อดีตชาติ
เมื่อเกิดมาในชาติปัจจุบันจะบังเกิดผมกล้าวในลักษณะนี้ขึ้น
เพื่อย้ำเตือนว่าไม่ให้หลงทางปฏิบัติผิดอะไรต่างแบบนี้
ประเภทที่สองก็คือผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ค่ะ
ซึ่งผู้ที่มีผมในลักษณะนี้จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในคันลองครองธรรมด้วยนะ
ไม่สามารถตัดผมเองได้นอกจากว่าบุพการีหรือผู้ที่มีคาถาอาคมเก่งกล้าจะมาตัดให้
ถ้าตัดเองจะไม่สบายจะป่วยหรือว่าจะมีโชคร้าย
อันนี้ก็เป็นตำนานความเชื่อเรื่องของผมผีช่อนะคุณผู้ชม
แต่ไม่ใช่คุณป้าคนแรกนะเราเคยนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ไปแล้วเหมือนกันนะคะ

เป็นเรื่องความเชื่อยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเช่นเดียวกับข่าวนี้ที่